โรงงานภายในนิคมอุตสาหกรรมบางปูจังหวัดสมุทรปราการ
เกิดน้ำท่วมขังประมาณ ห้าสิบ เซนติเมตรนะคะ

พนักงานภายในนิคมอุตสาหกรรมบางปูจังหวัดสมุทรปราการ
ไม่สามารถเข้าทำงานในโรงงานได้ตามปกตินะคะ
บางส่วนต้องเดินลุยน้ำออกมาหลังเกิดพายุฝนตกหนัก
ทำให้น้ำท่วมสูงกว่า ห้าสิบ เซนติเมตร

โดยมีทหารและตำรวจภูทรบางปูคอยอำนวยความสะดวก

รับส่งพนักงานที่ติดค้างภายในออกมา
โรงงานบางแห่งไม่ได้เตรียมรับมือ

นายประทีปเอ่งชวนผู้มนุยการสำนักงานนิคมอุตสาหกรรมบางปู
กล่าวว่าได้เดินเครื่องสูบน้ำเต็มที่
เพื่อเร่งระบายน้ำที่ท่วมขังให้ลดระดับลงโดยเร็ว
โดยมีโรงงานที่ได้รับผลกระทบครั้งนี้ สี่สิบ โรงงาน

ส่วนสาเหตุน้ำท่วมเกิดจากการพัฒนาพื้นที่รอบนิคม
ไม่มีการวางแผนอย่างรอบครอบนะคะ
อีกทั้งพื้นที่สถานีสูบน้ำของนิคม

ทำให้การระบายน้ำเป็นไปด้วยความยากลำบาก
ทำหนังสือประสานหน่วยงานท้องถิ่น
ให้ช่วยขุดลอกคลองสาธารณะ

ที่ปลูกสิ่งก่อสร้างลุกล้ำลำคลองสาธารณะค่ะ

ฝนที่ตกลงมาอย่างหนักในพื้นที่นะครับ
ในช่วงตีสองถึงตีสี่
เมื่อคืนนี้นะครับก็ประมาณสองร้อยกว่ามิลลิเมตร

ปริมาณน้ำฝนไม่ได้เยอะถึงขนาดนี้
นะครับก็เลยก่อให้เกิดปัญหาน้ำท่วมขัง
อีกข้อจำกัดหนึ่งก็ในเรื่องของการพัฒนา
โดยรอบพื้นที่นิคมเนี่ยก็มีการพัฒนา

บ่อปลาของของชุมชนของชาวบ้าน
ตอนนี้ก็แปรสภาพเป็นเขตอุตสาหกรรม
เป็นเขตพาณิชกรรมเป็นเขตที่อยู่อาศัย
ทำให้ เดิมธรรมชาติที่เป็นแก้มลิง
รับน้ำอยู่ในช่วงฝนตกหนักๆนี่ก็ก็หายไปหมด
ส่วนสถานการณ์น้ำท่วมถนนสายหลักทางเข้านิคม
ทั้งถนนพุทธรักษาและถนนสุขุมวิทย์

นายพินิษฐานพาณิชย์ผู้ว่าราชการจังหวัดสมุทรปราการ
สั่งให้กรมชลประธานเร่งระบายน้ำออกทะเล
ช่วงบริเวณสถานีสูบน้ำตำรุแล้ว
ว่าสถานการณ์น้ำท่วมจะคลี่คลายโดยเร็วค่ะ